มาดูเหตุการณ์นี้ฮะเหตุระทึกครับ
เมื่อผู้สูงอายุวัย เจ็ดสิบหก ปีนะคุณ

ปีนเสาโทรศัพท์สูงประมาณห้าสิบเมตรขึ้นไปนะครับ

เจ้าหน้าที่ต้องนำรถกระเช้าเนี่ย
แล้วก็เบาะลมมารองที่ด้านล่าง
เพื่อช่วยเหลือผู้สูงอายุท่านนี้นะครับ
ไปฟังเสียงในช่วงของการตะโกน
เกลี้ยกล่อมผู้สูงอายุวัยเจ็ดสิบกว่านี้แล้วฮะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นลุง อยากเจอใครเดี๋ยวเดี๋ยวตำรวจเขาไปตามให้ คนชื่ออะไรอะ ชื่อขวัญป้าเขาอยู่ไหน ซอยพันทิพย์มีเบอร์โทรศัพท์ไหม
เจ้าหน้าที่บอกอยากเจอใครเดี๋ยวไปตามให้นะฮะ

คุณลุงทะเลาะกับลูกสาวมาก่อน
แล้วก็อยู่ในอาการเมาเหล้าด้วยนะครับ
ก็เป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจสพบ้านฉางจังหวัดระยอง
และอาสาสมัครมูลิธิตะโกนเกลี้ยกล่อม
ผู้สูงอายุท่านนี้คุณลุงท่านนี้นะครับ
คุณลุงสวมกางเกงเพียงตัวเดียว
ปีนขึ้นไปบนเสาสัญญาณโทรศัพท์ความสูงประมาณห้าสิบเมตร
ในพื้นที่หมู่ห้าตำบลพลาอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง
เจ้าหน้าที่พยายามพูดคุย
เอาเบาะลมมารองไว้ด้านล่าง
เอารถกระเช้าขึ้นไปข้างบนเพื่อจะ
เพื่อจะใกล้ชิดกับคุณลุงมากที่สุด
พูดคุยว่าอยากเจอใครเกิดอะไรขึ้น
โดยคุณลุงก็คือคุณลุงพลขวัญเพ็ญ

แม้จะพยายามขอให้ลงมาด้านล่าง
ดังนั้นเจ้าหน้าที่จึงไปตามลูกสาว

หรือว่านางสาวสุนิสาขวัญเพ็ญอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ให้มาเกลี้ยกล่อมแล้วก็ให้ขึ้นกระเช้าเนี่ย
ไปรับคุณลุงลงมาด้านล่างและท้ายที่สุด
ลงมาได้อย่างปลอดภัยนะฮะท่ามกลางชาวบ้าน
ลุ้นระทึกกันอยู่นานเกือบ๑ชั่วโมง
โดยลูกสาวเปิดเผยว่าเกาะพ่อดื่มเหล้าจนเมา
แล้วก็ทะเลาะกับตนเองพร้อมกับทำลายข้าวของในบ้านนะครับ
ด้วยการทั้งดึงสายไฟจนได้รับความเสียหาย
จากนั้นพ่อก็เดินออกมาจากบ้านเลย
ตนก็กำลังซ่อมแซมสายไฟอยู่ไงคุณ

พ่อปีนเสาสัญญาณโทรศัพท์ขึ้นไปสูงแบบนี้แล้ว
ขอให้ลูกสาวมาช่วยเกลี้ยกล่อมกันหน่อยนะฮะ
ท้ายที่สุดก็สามารถเกลี้ยกล่อมให้คุณพ่อลงมาได้นะครับ